ส่วนเหตุการณ์นี้ผู้ชายคนนี้เขาเจอพลังอะไรไปข่มผ้านะ
แล้วอยู่แบบนี้คือพอมีคนไปเจอไปถามว่าเขาคือใคร
เขาแนะนำตัวนะ ว่าเขาเนี่ยเป็นพันตำรวจเอกนาวาอากาศเอก ครับ
ตำรวจทหารตชดแล้วก็ค่อยบอกชื่อ

ใช่นี่ค่ะคนนี้นั่นแหละที่เขาให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่

ตำรวจจากสพวังเจ้าที่จังหวัดตากเนี่ย
ผู้ชายคนนี้อยู่หน้าชุมชนหน้าตลาดบางเจ้า
ดูทรงไม่น่าจะปกตินะ

แล้วอย่างหนึ่งคุณเขาห่มผ้าอยู่ใช่ไหม

แล้วเห็นแบบนี้อยู่หน้าวัดเชียงทองหลายวันแล้ว
เลยบอกว่าคุณตำรวจคุณตำรวจไปตรวจสอบหน่อยได้ไหม
กลัวจะไปทำอันตรายกับชาวบ้านที่ผ่านไปผ่านมา

ไม่เห็นเอกสารไม่มีเอกสารบัตรประชาชน

ครับเดี๋ยวตกลงพี่เป็นอะไรกันแน่

เป็นตำรวจหรือเป็นต่อชดหรือว่าจะอยู่กรมป่าไม้กันแน่
เป็นทุกอย่างให้เธอแล้วจริงค่ะ
บอกว่าอยู่สังกัดกรมป่าไม้และชื่อเล่นวัดนะอายุสี่สิบเก้าปี
แต่เวลาถามเรื่องอื่นฟังไม่รู้เรื่องจริงค่ะ

เมื่อกี้เหมือนมีโทรศัพท์นะฮะ
คือเปิดผ้าห่อออกมานี่ผ้านี้นะ

เพราะมันเหมือนมีหลังโทรศัพท์อยู่กับแบตอะไรนะเขาเรียกไอ้แบตเตอรี่นะฮะ
ปรากฏเปิดออกมาพางเดี๋ยวคุณดูนะ
มีโทรศัพท์ด้วยตอนแรกโอ้โหรวยจังมีโทรศัพท์ด้วย
แต่อันนี้ฮะแค่หน้ากาก แค่หน้ากากโทรศัพท์

เจ้าหน้าที่ก็เลยถามนี่มาจากจังหวัดไหนเนี่ย
อุ้ยทีนี้คำตอบมันไม่ซ้ำกันเลยอะคุณ

เจ้าเป็นตำรวจอยู่วะ จะเป็นทั้งทหารตำรวจเลย เออเจ้ายศอย่าง
ได้ยินไหมว่าเป็นทหารตำรวจ แล้วก็บอกเจ้ายศไหนเนี่ย
เขาบอกโอ้พันธุ์ตำรวจเอกนาวากาศเอกครับผม
นี่แหละค่ะตำรวจก็ตำรวจตัวจริงนะ

บอกว่าให้ไปที่โรงพักไหมล่ะไปโรงพักวังเจ้า

คือเขาเอาจริงไม่ได้ทำอะไรผิดเพียงแต่ชาวบ้านเห็น
และชาวบ้านก็เป็นห่วงเรื่องความปลอดภัยเลยแจ้งตำรวจ
ทีนี้เขาก็ติดต่อหาญาติแล้วแหละตำรวจติดต่อ

แต่จู่เนี่ยในวัดเดินหนีหนีไปจากโรงพักหายไปอีกรอบนึงอะ
เอ้าสรุปหายเหรอ

แล้วก็ต้องรีบส่งตัวให้ญาตินำไปดูแลต่อไปด้วยนะคะ
คุณผู้ชมฮะตำรวจควบคุมตัวไปก่อนนะครับ